มาครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งคนขับรถกระบะคือนายประหยัดเผาชิด คือขับรถอ้อมไม้กั้นนะคุณผู้ชมบอกตามภาพแล้วถูกชนจังๆนะฮะโอ้โหไม่น่าเลยพี่ประหยัด ได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนคนที่นั่งไปด้วยคือนายสมปั้นทองคนนี้เสียชีวิตฮะ นี่เหตุการณ์หนึ่งนะครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะรถบรรทุกขับฝ่าไม้กั้นแต่คราวนี้เป็นยังไงไปดูครับ
ดูตอนมุมแรกก็เอ๊ะเขาก็หยุดนี่เขาก็หยุดรถนี่หยุดที่ไหนอะก็หยุด
นะครับแต่มันเลยไม้กั้นมาไม้กั้นตีอยู่บนไอ้กระบะบรรทุกอะ
นะฮะนี่แหละครับคนขับรถบรรทุกออกมาชี้แจงแล้วบอกรถผมเองครับ
พอดีขึ้นเนินไปมองทางขวารถไฟมาพอดี
จะถอยหลังกลับไม้กั้นก็ลงผมเลยไปไหนไม่ได้
ก็รบกวนดูดีๆเกิดเหตุจะมาเสียใจภายหลังครับ